อีกหนึ่งข่าวที่หลายคนให้ความสนใจมากก็คือ
คู่หญิงสาวคู่หนึ่งที่ไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน
กลางมหาวิทยาลัยชื่อดังย่านบางเขน
หลายคนให้ความสนใจมากสำหรับคลิปคลิปนี้เพราะว่าตอนนี้นะคะ
หญิงสาวกับชายหนุ่มคู่นี้
เขามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วคุณผู้ชม
แล้วที่สำคัญเขาบอกว่าเขาอ้างเลยนะว่าที่เขาทำไปแบบนี้
ก็เพราะว่าอยากจะเรียนแบบหนังโป๊ที่เคยดู
แล้วก็พบว่ามีการเผยแพร่คลิปนี้ผ่านทางทวิตเตอร์
แล้วก็มีการเรียกเก็บเงินค่าสมาชิกกันด้วยนะคุณผู้ชม
อายุสามสิบปีแล้วเป็นนุ่มดีกรีปริญญา
โทคณะวิศวกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเลยนะ
ไม่ใช่มหาวิทยาลัยนั้นนะมหาวิทยาลัยอื่นครับ
มาพร้อมกับแฟนสาวที่อยู่ในคลิปด้วยกัน
อายุยี่สิบสี่ปีเดินทางเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสนบางเขนค่ะ
หลังจากทั้งคู่ได้มีเพศสัมพันธ์กันภายในมหาวิทยาลัยชื่อดัง
บางเขนที่เราเห็นกันไปที่เราดูกันไปติดตามข่าวกันมา
แล้วก็มีการเผยแพร่คลิปลงไปบนเว็บไซต์ลามกอนาจารย์ด้วย
พันตำรวจโทอนันต์วรศาสตร์นะคะรองผู้กำกับการสอนอบางเขนนะ
ท่านก็เปิดเผยบอกว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองคน
ให้การรับสารภาพนะคะว่าเขาสองคนนี้เป็นผู้ที่ปรากฏในคลิป
แล้วก็เป็นคนเผยแพร่คลิปวิดีโอดังกล่าวเองด้วย
โดยเขากับแฟนสาวได้มีการถ่ายคลิปนี้ช่วงกลางดึกของวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมา
เพื่อที่จะให้ผู้สนใจเข้ามาดูและก่อนที่จะดูได้
คุณจะต้องเสียค่าสมัครสมาชิกแรกเข้าแบบนี้เป็นจำนวนเงินสามร้อยบาท
ค่าแรกเข้านะสามร้อยบาท แต่ถ้าคุณสนใจจะดูยาวต่อเนื่องหลายๆคลิป ครับ
แล้วคุณก็จะสามารถเข้าไปดูคลิปได้ซึ่งคลิปนี้มันก็จะถูกเผยแพร่ทาง
นี่แหละเอางี้ดีกว่าแล้วก็จะสามารถเข้าไปดูได้
ซึ่งคลิปเนี่ยถ้าคุณไม่เสียตังค์คุณจะดูได้แบบสั้น
แต่ถ้าคุณจ่ายค่าสมาชิกค่ะรายเดือนคุณจะสามารถดูคลิปได้แบบยาว
แล้วเขาบอกว่าสองคนนี้เคยเผยแพร่คลิปแบบนี้มาแล้วก่อนหน้านี้
ทำมาแล้วหลายคลิปเหมือนกันนะคะแล้วที่น่าสังเกตก็คือ
เขามีการโอนเงินนะคะคนที่สนใจอยากจะเข้าไปสมัครสมาชิก
จะต้องโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ของนางสาวเอนามสมมุติ
ซึ่งมีอายุเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้นเอง คือเข้าบัญชีคนอื่น
เจ้าของบัญชีอายุสิบหกปีไม่แน่ใจว่าน้องคนนี้รู้หรือเปล่า
หรือถูกแอบอ้างชื่อหรือเปล่า อันนี้น่าสนใจ
แล้วพอคุณเสียเงินแล้วคุณจะได้รับรหัสอย่างที่บอกก็คือเข้าไปสู่เว็บไซต์ได้
ชมคลิปได้ ผู้ต้องหาบอกว่านี่สาเหตุที่ทำไป
ก็แค่อยากเรียนแบบหนังโป๊นั่นเอง ไปฟังท่านรองผู้กำกับการสนบางเขนกันค่ะ
คือแรกเขาสร้างอินสตาแกรมขึ้นมาแล้วก็ทำลงไปลักษณะเป็นแบบนี้
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีคนแท็กเข้ามาในติด
ให้สร้างกลุ่มปิดสิอะไรประมาณนี้
พอสร้างกลุ่มปิดเสร็จปุ๊บมันก็ มีคนเริ่มไปสมัครได้เงิน
พอได้เงินเสร็จปุ๊บก็ ก็เริ่ม เริ่มมากขึ้น
เพิ่งจะทำแต่ว่าก็มีคลิปประมาณสักเจ็ดแปดคลิปแล้ว
นี่ไงเขาบอกว่าเป็นผู้ใช้รายใหม่เป็นมือใหม่
จะทำแต่ว่าก็มี เจ็ดถึงแปด คลิปแล้ว
แล้วความผิดที่จะโดนเนี่ยมีอะไรบ้าง
ดูกันนะคะข้อหาเบื้องต้นเลยเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหา
ร่วมกันกระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนัน
กระทำการลามกอย่างอื่นเพื่อความประสงค์แห่งการค้า เห็น ครับ
และนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งมีข้อมูลลักษณะอันเป็นแบบลามกอนาจารย์

พื่อจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ดูเอาไว้นะคะเป็นเยี่ยงอย่างเลยว่าเนี่ยคนที่ทำอะไรแบบนี้มันมีความผิดนะคุณผู้ชม
เผยแพร่ข้อมูลลามกอนาจารย์เข้าสู่เว็บไซต์ความผิดนะคะ